คือจะว่าไปเนี่ยเรื่องของการที่ไปตีกันในโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ของกลุ่มคู่อารีที่ไปมีเรื่องมีราวกันมาจากที่อื่นเนี่ย
คือมันมีข่าวบ่อยมาก ใช่ไหม บ่อยจริงจริง
มันเป็นพฤติกรรมลอกลินแบบหรือยังไง
แล้วคุณก็รู้ว่าจุดจบมันคืออะไร ใช่
ถูกตามจับถูกดำเนินคดีถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
แต่คราวนี้ไอ้วัยรุ่นที่มันมีเรื่องกันเนี่ย
คนหนึ่งเขาถูกส่งตัวเข้ารักษา ไอ้กลุ่มเนี้ยคู่อริ ค่ะ
เนี่ยตามมาเจอญาติเขามารออยู่
เขารู้ข่าวว่าเนี่ยญาติเขาเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล

ยังจะไปรุมทำร้ายเขาอะ ใช่ อายุห้าสิบเก้าแล้ว เอาไปดูครับทุกผู้ชมครับ

เจ็บที่ถูกทำร้ายร่างกายที่โรงพยาบาลประมาณตีสองคืนที่ผ่านมา มีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเพราะกลุ่มวัยรุ่นคู่อริตามมา นะ ค่ะ

ทามารองับเหตุนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามีคนถ่ายคลิปไว้ได้กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ เดี๋ยวก็ต้องตามตัวมา
คดีอย่างแน่นอน วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปที่ยโสธร
นะครับ ไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เป็นเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาสกันที่หน้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลเลิงนกทา เธอกับชาวบ้าน รู้ว่า เด็กๆวัยรุ่นถูกตีถูกทำร้ายบาดเจ็บ เธอก็ไปดูอาการคนเจ็บกันก็ญาติแต่ละคนก็ไปรอกันนะนะ ขณะที่กำลังรอกันอยู่มีวัยรุ่นต่างถิ่นที่เป็นฝ่ายทำร้ายวัยรุ่นเจ้าถิ่นในงานบุญบั้งไฟค่ะ นี่แหละ ขี่จักรยานยนต์ตามมาที่โรงพยาบาล มาถึงก็มาเบิ้ล

เหมือนกับพยายามมาแสดงกิติศัพท์มาประกาศศักดาต่อ นะฮะพยาบาลก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้นะแต่ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยกลุ่มวัยรุ่น ต่างถิ่น
ประมาณสิบกว่าคน ลงจากรถจักรยานยนต์เดินเข้ามาในโรงพยาบาล
มาถึงมาทำร้ายนายแสนชัยจันดีอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งขาพิการด้วย
นายแสนชัยเป็นพี่ชายของนายสวัสดิ์จันดี ผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
นายแสนชัยเนี่ยสงสัยพวกนี้มันจะจำหน้าได้หรือยังไร
หรือว่าคงจะรู้ว่าคนนี้เป็นญาติของคู่อริเราที่เราทำจนเจ็บ
แล้วอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ถูกทำร้ายจนสลบ กองอยู่กับพื้นเลยนะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ต้องเข้าไปช่วยกันจนชุลมุนนะครับ
แล้วตำรวจก็มาไอ้พวกนี้มันก็เลยขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
บอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าวัยรุ่นต่างถิ่นจะกล้าถึงขนาดนี้
มีเรื่องในงานบุญบ้างไฟยังตามมาถึงโรงพยาบาล
มาทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย
เขาแค่เป็นญาติของคนที่ถูกทำร้าย
ส่วนคลิปที่มีการแชร์กันนะ
คุณคณิตถาบอกว่าเป็นแค่บางส่วนนะ
หลังจากเกิดเหตุที่ชายพิการถูกทำร้ายแล้วมีคนเข้าไปช่วย
ที่แบบหัวแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะไปเยี่ยมเขาไม่ใช่วัยรุ่นที่จะไปเยี่ยมนะคะคนแก่ไปเยี่ยมอะพี่คิดดูสิตอนที่ชุลมุนกันนะคะก็คือเหมือนรอรับยาค่ะพี่คือตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะคะตรวจแบบเช็คทำแผลอะไรเสร็จแล้ว
เขาก็เลยเหมือนรอรับยาหน้าโรงพยาบาลนะคะ
ก็มีเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะที่ใส่เสื้อเหมือนกีฬา
แขนกุดนะคะสีแดง ดูกล้องวงจรปิดก็ได้ค่ะ
แล้วก็สักลายถึงแขนนะคะอ่าลุมเข้ามาทำร้ายเหมือนแบบ
คนเดียวนะพี่เออคนเดียว
ต่อยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้หนูก็คนมันเยอะอะพี่
ตรงนั้นก็คือเหมือนมีแบบว่าคนป่วยเข้ามาค่ะ
แล้วคนที่โดนต่อยหรือว่าโดนทำร้ายคือสลบไปตรงนั้นเลยนะคะอ่า
ตรงทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนไปช่วยกันอย่างเงี้เอ้า เหมือนลุงเราทำร้ายอะค่ะ
ห้าสิบปีหกสิบปีนะคะพี่โดนทำร้ายแล้วสลบลงไปตรงนั้นเขาก็เลยแบบ ไปช่วยกัน
แล้วเหมือนคลิปที่ออกไปอะค่ะคือ
ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็เหมือนถ่ายคลิปขึ้นมาคือเราไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเหมือนเราผิดอย่างเงี้ยค่ะอ่า
แต่ว่าก็จบกันด้วยดีแต่ว่าก็เจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะพี่เด็กมากค่ะเด็กมากเหมือน
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วเด็กผมแบบติ่งหูอย่างเงี้ยพี่
แล้วแม่นแม่นนะแม้กลางถนนน่ะ แต่มีตำรวจสองนายนะคะ เป็นพยานได้ว่าเราไม่ได้ทำร้ายคู่กรณีก่อนแน่นอนค่ะ คือเขามุ่งมาทำ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปตามอาการของนายแสนชัยจันดีผู้บาดเจ็บนะคะ
ที่เป็นญาติของคู่อริแล้วอยู่ดีก็โดนทำร้ายเนี่ยนะเออ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังอยู่โรงพยาบาลยะโสธร
เขาเล่าให้ฟังว่าเขานี่แหละเป็นคนที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายในคลิป
ขาข้างขวาเขาเดินไม่ได้เหมือนคนปกติเพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุอืม
ก่อนเกิดเหตุที่ถูกวัยรุ่นมารุมทำร้ายเขาเนี่ยนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านโคกสูงจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟ
ช่วงเย็นเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมก็คือช่วงเย็นเมื่อวาน
ก็มีหมอลำซิ่งมาแสดงในงานตัวเองกับญาติผีน้องก็ไปดูหมอลำ
แล้วก็น้องนายสวัสดิจันดีเนี่ยอายุสามสิบเก้าเป็นน้องชายเขา
มาจากกรุงเทพนะไปร่วมงานบุญบ้างไฟ
กลางดึกเขาบอกจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเมาก็กลับมานอนที่บ้าน
แต่ว่านายสวัสดิ์เนี่ยกลับมาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ใช่คนในพื้นที่
รุมทำร้ายหลานชายนายสวัสดิ์ก็เลยเข้าไปช่วย
แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายใช้ไม้ฟาดหัวฟาดแขนฟาดขา
ญาติญาติกำลังจะพานายสวัสดิ์ขึ้นรถโรงพยาบาล
ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กู้ภัยมาถึงพอดีก็เลยรับตัวนายสวัสดิ์ไปส่งที่โรงพยาบาล
ตัวนายแสนชัยเองกับญาติขับรถกระบะตามไป สักพักใหญ่ ครับ
กลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบเลยเดินมาหาเรื่องเดินมาหาเรื่องที่ด้านหน้าเนี่ยนะ
แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายจนตัวเองสลบไปเลยอะค่ะ
สลบน็อกไปเลยรู้สึกตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลยโสธรแล้วว่าเขาหามส่งโรงพยาบาลอะ ครับ ผมโตมานอนก่อน มานอนปึ๊บสักพักอ่าสักพักไง สักพักไอ้ร้องไห้กับมา มาหมอนอนนอนมาได้ปวดหัว
เขาก็มา ไป ผมส่งยโสไปรวด บ่ฮู้บ่ว่าเขาถูกตีอยู่โรงพยาบาล
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายสวัสดิ์จันดีอายุสี่สิบนะคะก็เล่าให้ฟังว่าปกติจริงๆแล้วทำงานอยู่กรุงเทพ
แต่กลับไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟที่บ้านคืนเกิดเหตุวัยรุ่น
ต่างถิ่นมาร่วมงานสามสิบกว่าคนได้แล้วก็มาเต้นกันอยู่หน้าเวทีหมอลำอะค่ะ
ซึ่งวัยรุ่นในหมู่บ้านก็เต้นเหมือนกันอยู่หน้าเวทีเหมือนกัน
วัยรุ่นต่างถิ่นใช้ขวดเบียร์ตีหัววัยรุ่นในหมู่บ้าน
ก็เลยชุนละมุนกันเลยทีนี้ตัวนายสวัสดิ์เองเนี่ยอยู่หลังเวที
ก็เลยออกไปช่วยหลานชายที่ถูกทำร้าย ก็เลยถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นทำร้ายเหมือนกัน
จนตัวเองต้องวิ่งหนีออกไปนอกวัดอืม
วัยรุ่นต่างถิ่นก็วิ่งตามไปรุมทำร้ายอะนายสวัสดิ์เนี่ยอายุสี่สิบอะ
รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเริงนกทา
ทีเนี้ยนายแสนชัยพี่ชายก็เลยไปดูอาการครับ
แล้วก็เลยถูกวัยรุ่นต่างถิ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปที่โรงพยาบาลเนี่ย เออ
ถามว่าใครเป็นญาติของนายสวัสดิ์ ถามก่อน อ๋อมาถามหา
นายแสนชัยก็เลยแสดงตัวว่าเนี่ยผมนี่แหละเป็นญาติพอบอกว่าเป็นญาติปุ๊บ
โดนทำร้ายจนสลบปั๊บอย่างเงี้ย เนี่ย อ๋อเหรอ
สวัสดิ์บอกว่าไม่คิดว่าวัยรุ่นต่างถิ่นจะกล้ามาก่อเหตุขนาดนี้นะคะ
โรงพยาบาลเป็นสถานที่ราชการนะคะเคยเห็นแต่ในข่าว
ว่าเออวัยรุ่นยกพวกตีกันตามมาตีกันต่อที่โรงพยาบาลไม่คิดว่าจะเจอกับตัวจริงจริงอะ
เห็นแค่ในข่าวอะ และนายสวัสดิ์บอกว่าที่สำคัญเนี่ยนะ
นายแสนชัยพี่ชายเขาอะร่างกายไม่สมประกอบด้วยอะ ครับ
วัยรุ่นต่างถิ่นกลุ่มนี้ยังกล้าทำร้ายเขาอะแล้วที่แน่น่าจะเตรียมการกันมา
เพราะมาดูหมอลำไม่ได้มามือเปล่าเอาอาวุธมาด้วยอะ อืม
เอาอาวุธมาร่วมงานบุญบ้างไฟด้วยอะแล้วก็มาก่อเหตุนี้ค่ะ
นี่ครอบครัวนี้โดนทั้งหลานทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยโดนกันสามคนเลยนะ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับพันธบทเอก
คณรบรัตนใหม่นะฮะภูมิกับการสพเริงนกทา
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมามีญาติของผู้บาดเจ็บ
ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับตอนนี้ตำรวจก็เห็นคลิปแล้วนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วรู้แล้วว่าคนก่อเหตุมีใครบ้าง
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเริงนกทา
ก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีทรัพย์สินทางราชการเสียหายมากน้อยขนาดไหน
เดี๋ยวก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีเพื่อเรียกร้องค่าชดเชยเยียวยากันต่อไป

ใช่ค่ะทั้งโทษทางอาญาแล้วก็ทางแพ่งเรียกค่าเสียหายกันให้เข็ดนะคะ